คุณผู้ชมครับมีความชัดเจนแล้วนะครับว่าร่างการแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานที่บังคับให้นายจ้างเนี่ยต้องจ่ายชดเชยลูกจ้างที่เกษียณอายุ
จะเริ่มใช้ในปีนี้ส่งผลให้ผู้ประกอบการขนาดเล็กกว่า เก้าหมื่น แห่ง
อาจจะต้องผ่อนจ่ายเป็นงวดแทนเพราะว่าธุรกิจนั้นยังไม่ฟื้นตัว
นายธนิตโสรัตน์รองประธานสภาองค์กรนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย
ระบุว่าร่างแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้จะเพิ่มต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ
ทำให้เกิดการเลิกจ้างพนักงานที่มีอายุมาก ส่งผลให้คนที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปตกงานมากขึ้น
ขณะที่นายเรืองตันวิบูลย์วงศ์อดีตเลขาธิการสมาคมส่งเสริมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทย
ประเมินว่าจะมีสถานประกอบการขนาดเล็กที่ได้รับผลกระทบกว่า เก้าหมื่นสามพัน แห่ง
มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกว่า หกแสนห้าหมื่น คน
ซึ่งหลายธุรกิจประสบปัญหาขาดสภาพคล่องโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับเสื้อผ้า
หรือบางรายอาจใช้วิธีผ่อนจ่ายแทนการจ่ายเงินสดทั้งก้อน
ล่าสุดร่างแก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสนชในวาระแรกไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปีนี้
สาระสำคัญของร่างแก้ไขพรบฉบับนี้กำหนดการเกษียณอายุให้ถือว่าเป็นการเลิกจ้าง
ต้องจ่ายเงินชดเชยตามอายุงานจากเดิมที่ไม่มีการชดเชย โดยกำหนดอายุเกษียณเป็น หกสิบ ปี
สำหรับอัตราค่าชดเชยตามอายุงานหากมากกว่า สิบ ปี ได้รับการชดเชย สิบ เดือน
อายุงาน หก ปี แต่ไม่ถึง สิบ ปี ได้รับการชดเชย แปด เดือน
อายุงาน สาม ปี แต่ไม่ถึง หก ปีได้รับการชดเชย หก เดือน
ทำงาน หนึ่ง ปีแต่ไม่ครบ สาม ปีได้ชดเชย สาม เดือน
และทำงาน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ถึง หนึ่ง ปีได้รับค่าชดเชย หนึ่ง เดือน
หากนายจ้างไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษทั้งทางแพ่งและอาญา
โดยทางแพ่งโทษปรับสูงสุดตามค่าชดเชยที่ค้างรวมดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าต่อปี
หรือคิดเงินเพิ่มร้อยละสิบห้าตามยอดเงินผิดนัดชำระเจ็ดวัน
สำหรับโทษทางอาญาจำคุกสูงสุด หก เดือน หรือทั้งจำและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ